ตอนการหุงเกลือเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาและต้องคอยเฝ้าดูอย่างสม่ำเสมอ
โดยเมื่อได้น้ำเอียดที่ผ่านการกรองมาแล้ว
ก็เทใส่กระทะเพื่อทำการหุงหรือต้มเคี่ยวเกลือ
ซึ่งการหุงเกลือแต่ละครั้งก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ต้องคอยเติมฟืนให้ไฟลุกอย่างสม่ำเสมอ ถึงจะได้เกลือตกผลึกออกมา
จากนั้นจึงจะตักเกลือขึ้นมาพักให้น้ำหยดออกจนหมด
เกลือให้แห้งแล้วจึงค่อยนำไปจัดเก็บ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน